แม่บ้านประจันบาน

เมื่อวานนี้สองแม่บ้านอ่อมไอก็ได้ทายนิสัยกันแบบจัดเต็มจัดหนักไปแล้ว
วันนี้ขอล้วงลึกซอกแซกเรื่องของรักของหวงของผู้ชายในฝันคนนี้กันบ้าง
จะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามได้ช่วงผู้ชายในฝัน

เก็บหนวดเก็บเขาไว้น่ารักมากเลยค่ะ
พูดเลยว่าเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าน้องกวางเป็นนักร้อง
แต่ว่าไม่แค่นั้นค่ะน้องเขายังเป็นนักรักอีกด้วย

เดี๋ยวเดี๋ยวพูดแบบนี้นี่เดี๋ยวพี่กวางก็จะเสียหายนะคะนักรักอะไร
ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่ารักรถ

รักรถเป็นชีวิตจิตใจก็แบบว่ารักมากในไอจีก็แบบว่ามีแต่รูปรถรถรถรถไม่มีอย่างอื่นเลยอะ
ทำไมอะทำไมถึงแบบว่าจากที่เป็นนักร้องแบบ ใสๆตอนแรกเนาะแล้วก็มาแบบหน้าแล้วแบบเป็นนักแข่งรถมันใช่เหรอ
คือจริงชอบรถอยู่แล้วครับตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่าคือยังไม่ได้อินขนาดว่ามาแข่งรถมา มาทำอะไรเงี้ย อ่า คือ

ผู้ชายมีไม่กี่อย่างหรอกเนอะรถนาฬิกาอะไรพวกเนี้ย

แล้วทำไมนักซิ่งเนี่ยต้องชอบผู้หญิงเปรี้ยวจี๊ด
ก็มีส่วนบ้างครับเพราะอย่างกวางก็จะชอบผู้หญิงที่แบบแฟชั่นแฟชั่นหน่อย
เปรี้ยวหน่อย เปรี้ยวมั่นใจตัวเองหน่อย
เพราะว่ามันแบบเออจะให้ชอบผู้หญิงเรียบร้อยบางทีก็ดูไม่เข้ากันเนอะ
ไม่หรอกพี่กาวว่าแบบว่าเวลาอยู่ในสนามก็มีแต่ผู้หญิงสวยๆอะเปรี้ยวๆทั้งนั้นเลยนะ ใช่
แล้วผู้หญิงเปรี้ยวเองก็ชอบกับผู้ชายที่ชอบแข่งรถไง
เพราะว่าถ้าผู้หญิงเรียบร้อยเนี่ยก็คงแบบเฮ้ยมันอันตราย

เออใช่ไหมผู้หญิงเราต้องเป็นอย่างนี้ เสียงนี้มาเลย
พูดถึงเรื่องรถไปเยอะแล้วนะเดี๋ยวเราไปลองฟังถึงเพื่อน

มีเพื่อนใช่ไปฟัง
ครับ ไปฟังเพื่อนอ่าดูซิว่าพูดถึงน้องกวางว่าไงบ้าง
ในมุมที่อย่างคนอื่นจะเจอพี่กวางก็อาจจะเป็น
พี่กวางจะดูเป็นคนเงียบๆขรึมๆแต่ความจริงแล้วไม่นะคะ
ความจริงแล้วเป็นผู้ชายไร้กาดค่ะ
ผู้ชายแบบแอบปักจัดชอบแอบปักจัดแบบกัดเล็กอะไรอย่างนี้
ที่จริงมีมีมุมนั้นแต่ว่าเขาเป็นคนน่ารักค่ะ
เป็นคนดูแลเทคแคร์ดีดูแลน้องดีอะไรอย่างนี้

มาเจอตัวจริงแล้วแบบเป็นคนที่สุขภาพดีมาก
กินเป็นเวลา นอนก็เป็นเวลาคืออยู่
คือสามารถอยู่ในวงปาร์ตี้ได้โดยที่แบบ

น้ำสตรอเบอรี่น้ำพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยเออ

คือเขาน่าจะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบผู้หญิงที่

คนที่สบายและพร้อมไปทุกสถานการณ์อะไรอย่างนี้

สกีน้ำไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปอะไรอย่างนี้
คือผู้หญิงที่จะมาคบกับเขาจริง

เขาจะรู้สึกแบบเหมือนเหมือนเขาโดนกักบริเวณอะ
คือคนแบบนี้ต้องแบบแอบปล่อยนิดนึง

เชื่อว่าเขาเป็นผู้ชายที่หลายคนน่าจะชื่นชอบ

บอกเลยว่าแอบมาเมากวาง อ๋อนี่สนิทกันมากใช่ไหมคุยกันตลอดอ๋อ แต่เขาบอกว่าคนนี้นี่นะไม่ได้เงียบเออร้ายกาจนะจ๊ะปากจัดแต่ว่าดูแลดี ยังไงคะปากจัดเหรอ เพื่อนชอบบอกว่ากวาง

ลาพูดออกเวทีแบบเวลาจะกวน ทีอะไรเนี่ยกวนแบบรุนแรง หน่อยอะไร อย่างงี้ ใช่ โดนอ๋อโดนโดนเลย อืม เหมือนยิงหมัดเด็ด อ๋อ เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยพูดพอพูดทีทุกคนโอ้โห เออแล้ว เป็นชาว ร็อกชาวร็อก แต่จริงมุง มิง อืม นอกจากนั้น แต่มุ้ง มิ้ง ครับ

เวลาไปเที่ยวกลางคืนไปปาร์ตี้กับเพื่อนเนี่ย

จริงหรือเปล่าที่ซันนี่บอกว่าชอบผู้หญิงแบบไม่จุกจิกอะไรอย่างนี้

จุกจิกพี่กาวก็ไม่ชอบนะแบบ
อย่างนั้นถือว่าจุกจิกสำหรับพี่กวางใช่ไหมเอาแล้วถ้าสมมุติเกิดสาวในสเปคเลย
ชอบผู้หญิงคนนี้มากเลยอะสมมุติเราเป็นแฟนกัน

แบบตัวเองตัวเองแบบมาแข่งรถด้วยกันดิ

คือถ้าเขาสนใจฟังให้เต็มที่เลย

เพราะว่าเราเองเนี่ยเราเข้าใจว่าไอ้กีฬานี้มัน

ไม่ได้ไงแค่จุกจิกเขายังไม่ได้เลยจะมาขี้หึง
นิดนึงนิดนึงหน่อยนึงสักนิดนึงให้มันมีพอแบบว่า
นิดหน่อยโอเคให้เป็นแบบมีตื่นเต้นนิดนึง
แปลว่าเขาเนี่ยหลงรักในกีฬาแข่งรถจริง

เรายังแบบว่าอีกมาตรหนึ่งเป็นนักแข่งรถนะคะ

ใช่ไหมว่าแข่งอะไรไปถึงไหนละ

ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เดี๋ยวพี่กาวจำไม่ได้ ขอบคุณ

หลังได้ค่ะที่เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบานค่ะ
วันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ